เกิดขึ้นในสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาคือเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ก็อยู่บ้านดีนี่แหละค่ะปรากฏว่ามีคนร้ายบุกเข้ามา
ใช้ปืนจี้แล้วก็ข่มขืนเธอ

ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะแต่ว่ารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ไปล่าตัวมาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดกลางซอยศรีนครินเจ็ดนะคะ
ก็บันทึกภาพชายคนนี้แหละค่ะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อสีแดงกางเกงยีนไว้ผมรองทรง
เป็นบุคคลต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
ปีนเข้าไปในห้องพักของผู้ช่วยพยาบาลที่อยู่ชั้นสอง
อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งย่านประเวทแล้วก็ใช้ปืนจี้บังคับข่มขืนนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานประเวศ
ก็ใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปยื่นต่อสารจังหวัดพระขนง
เพื่อไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจหา ดี เอ็น เอ
คราบน้ำอสุจิในถุงยางอนามัยเพื่อจะหาความเชื่อมโยงกับคนร้าย
ซึ่งถ้าหากว่าได้ตัวผู้ต้องหาแล้วก็จะได้นำไปตรวจเปรียบเทียบได้ในทันที
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสองค่ะ
คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในห้องพักของผู้ช่วยพยาบาล
ใช้ปืนจี้บังคับแล้วก็ข่มขืนจากนั้นหลบหนี
แต่อย่างที่บอกก่อนจะหลบหนีเนี่ยมีการขอเบอร์โทรขอเฟซบุ๊ก

บอกว่าอยู่ในห้องกับผู้เสียหายเนี่ยผู้ช่วยผู้พยาบาลสาวเนี่ยสองชั่วโมงนะ
หลังข่มขืนแล้วก็อยู่ในห้องเขาเนี่ยสองชั่วโมง ค่ะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยพอขออะไรเสร็จสับแล้ว
ก็บอกให้ผู้เสียหายนอนคว่ำหน้า
ตัวเองก็กระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างห้อง
แล้วก็ข้ามระเบียงไปที่ตึกติดกันค่ะ
ซึ่งขณะที่คนร้ายกำลังหลบหนี
ผู้ช่วยพยาบาลคนนี้เธอพยายามหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเหมือนกันนะ

แล้วก็มาแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบานประเวท
หลังเกิดเหตุค่ะพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เดินทางมาร่วมสอบปากคำผู้เสียหายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง

เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เพราะว่าคดีนี้ถือเป็นคดีสะเทือนขวัญเหมือนกัน
เพราะเกี่ยวกับอาชญากรรมของสตรีค่ะ
ซึ่งตอนนี้สารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น
ใช้กำลังประทุษร้ายและบุกรุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
พลาดตรงที่เปิดประตูที่ระเบียงห้องเอาไว้
ร้ายก็ปีนมาตรงช่องทางนั่นแหละ